คนออกรถใหม่ก็ขับรถไปขอพรจากคุณพ่อคุณแม่
ให้คุณพ่อนั่งที่นั่งคนขับ
ให้คุณแม่นั่งที่นั่งด้านข้างคนขับ
บางคนก็ไปหาเกจิไปหาพระ

ส่วนผู้หญิงท่านนี้นะครับ
ไปให้อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร

รวยๆนะจ๊ะเฮงๆนะขับดีๆนะ โอ้ สวยนะคันนี้ ค่ะอาจารย์
น้ำหน่อยนะ รถไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย

เฮ้ยเขาหมายถึงรถใช้พลังงานไฟฟ้าดอม

ทีวี ทีวี เออเออ

ใช่ Electric Vehicle เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้คงชื่นชอบอาจารย์ชัดชาติมาก
มาดักอะถึงขั้นมาดักอะ ไปดักสวนลุมปะเนี่ย
ดักลานจอดรถสวนลุมอะเพราะรู้ว่าอาจารย์ชัชชาติจะมาวิ่งเกือบทุกวันไง
เจออาจารย์ชัชชาติอาจารย์อาจารย์โบกมือหย่อยๆเลยอาจารย์อาจารย์ตกใจเฮ้ยอะไรวะ
อาจารย์บอกเฮ้ยจะให้ผมเจิมรถให้จริงอะเอาจริงดิถ้าจริงก็เจิมให้นะฮะ
แล้วก็บอกเฮงรวยนะแค้วคลาดปลอดภัย
ชาวเน็ตบอกว่าเมื่อมีจุดเริ่มต้น อาจารย์ชัชชาติอาจารย์ระวังให้ดีเถอะ เออ
ไปทำงานที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดที่บังแดดเอามาให้เซ็นแบบนี้
ไม่ว่ากันคนรักคนชอบนะฮะหัวใจของเขา